ดูที่วงการฟุตบอลไทยนะครับสินทวีชัยหทัยรัตนกุล

เชื่อว่านักฟุตบอลหลายคนจะต้องตกงาน
หากการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกฤดูการนี้
ไม่มีการเลื่อนชั้นตกชั้นนะครับ

ลีกไทยทุกวันนี้มีมูลค่าเป็นตลาดที่นักกีฬาอาชีพต่างชาติก็ให้ความสนใจ
แต่ถ้าหากมีความไม่แน่นอนในเรื่องกฎที่อาจจะเปลี่ยนได้กลางคัน
ทุกอย่างก็จะท้อนกลับมาถึงเรื่องความน่าเชื่อถือในลีกนะครับ
สินทวีชัยยังบอกด้วยว่าอยากจะให้ทุกฝ่ายลดทิศถิต่อกัน
แล้วกลับมาจับมือเป็นครอบครัวฟุตบอลไทยที่มองประเด็นนี้
ให้เป็นเรื่องฟุตบอลมากกว่าการแข่งแย่งกัน
ก็จะทำให้ปัญหานั้นยุติได้
ปิดท้ายที่เรื่องของรีซอร์ธิรเทพวิโนไทยนะครับพาโลกโซเชียลกระหึ่ม
เมื่อลงรูปคู่กับน้องไบร์ทนะครับวชิรวิทย์ชีวอารี
นักแสดงขวัญใจวัยรุ่นที่มีผลงานละครรักฉุดใจนายฉุกเฉิน
และเพราะเราคู่กัน Together the Series
แล้วก็มีเพลงฮิตที่ตามมาอย่างขั้นกูด้วยนะครับ
เป็นรูปคู่ที่ทั้งคู่ไปร่วมเตะฟุตบอลพร้อมติดแฮชแท็กไบรท์น้องรัก
หลังจากลงรูปได้ไม่นานนะครับเหล่าบรรดาโลกโซเชียลก็แห่กันมา
ทวิสเตตัสของรีซอร์จนทำให้แฮชแท็กดังกล่าว
ติดอันดับหนึ่งของเทรนด์ทวิตเตอร์ในระยะเวลาไม่นาน